คุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องของการหึงหวง

สัปดาห์นี้เรานำเสนอให้เห็นบ่อยนะคะ

เกิดขึ้นในพื้นที่ย่านรามินทากรุงเทพมหานครค่ะ
เป็นกรณีที่หนุ่มสาวคู่หนึ่งเขาเรียนด้วยกัน

เป็นแฟนกันค่ะฝ่ายชายบอกเลิกฝ่ายหญิงนะคะ

เพราะว่าฝ่ายหญิงหนึ่งมีครอบครัวมาแล้ว
สองขี้หึงหึงอย่างรุนแรง
คบกันได้ห้าเดือนเท่านั้นนะคะ

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้น
พอฝ่ายชายบอกเลิกเสร็จปุ๊บผู้หญิงค่ะไม่ยอมนะคะ
ใช้มีดที่พกมาด้วยจ้วงแทง
ไปที่ราวนมด้านซ้ายไปโดนจุดสำคัญ
สุดท้ายผู้ชายเสียชีวิตนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
กู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปช่วยแบบนี้นะคะ

คือมีดยังปักคาอกด้านซ้ายอยู่เลยค่ะ
แต่สุดท้ายฝ่ายชายก็คือนายพีรสินพุ่มจำปาอายุสิบเก้าปี
นักศึกษาปวสชั้นปีที่สองของโรงเรียนพาณิชย์แห่งหนึ่ง
ย่านมีนบุรีก็เสียชีวิตลงนะคะ
หลังจากที่ถูกแฟนสาวก็คือนางสาวสุพรรษายางสุก
อายุสิบเก้าปีใช้มีดที่พกมาด้วยเนี่ย
แทงเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายไปโดนจุดสำคัญค่ะ

ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยหลังจากที่ไปแทงเขาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะสภาพโอ้โหทำใจไม่ได้นะคะ

ทำใจไม่ได้ที่ต้องบอกเลิกที่ถูกเลิกนะคะ
ก็เลยตัดสินใจใช้มีดแทงเข้าไป
แต่ตัวเขาเองเนี่ยอ้างบอกตำรวจว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะ

เขาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยคือตอนที่ ฝ่ายชายบอกเลิกฝ่ายหญิงเนี่ย
มีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ

ตอนที่มีการที่จะเลี้ยวเข้าไปในซอยรามอินทาเจ็ดสิบเก้า

เธอตัดสินใจเธอบอกว่าก็

เธอก็เลยบอกว่าเอามีดมาเนี่ยมันเป็นการป้องกันตัว
เพราะฝ่ายชายจะเข้ามาทำร้ายเธอก่อนเธอบอกแบบนี้
คุณผู้ชมฟังเสียงสุพรรษากันหน่อย
ค่ะ เขาจะมารับหนูไปกินข้าวที่บ้าน แล้วเราเอามีดแทงเหรอแล้วไง ไม่หนูทะเลาะกันหนูมีปัญหากันมาอยู่แล้ว อะแล้วแล้วแล้วมีดไปปักหน้าอกได้ไง หนูไม่ได้ปักค่ะจังหวะเขาเหมือนจะต่อยหนูหนูบอกอย่ามายุ่งกับกู มันเลยพังอะพี่ หนูไม่ได้ตั้งใจทำเขาหนูอยากไปดู แล้วก็ไปโดนใช่ไหม อืมก็อนุมาน

จะเอามีดไปแทงแฟนนุ่มให้ตายนะคะหลังจากที่
นหนุ่มตายเธอเองก็ร้องไห้ คุ้มคลั่งต้องใช้คำนี้นะคะบอกว่าอยากตายตามแฟนหนุ่มไปแต่ว่าเจ้าหน้าที่
เนี่ยก็ต้องคอยล็อกตัวเอาไว้เพื่อสงบสติอารมณ์นะคะจาก
การสอบปากคำพยานแวดล้อมค่ะทราบ
ข้อมูลแบบนี้นะคะว่านายพีรศิลป์ผู้ตายกับนางสาวสุพรรษาคนก่อเหตุเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีปากเสียงกันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยนางสาวสุพรรษาคนก่อเหตุก็เคยใช้มีดอันเดียวกันเนี่ยแหละ ไล่แทงทำร้ายนายพีรศิลป์ แล้วเราไปสอบถามคุณแม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะทราบว่าผู้ตายเนี่ยเคยมาระบายให้ฟังบ่อย

กล่าวหากับคนก่อเหตุก็คือนางสาวสุพรรษาของสองข้อหาด้วยกันคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหรือหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรซึ่งตอนที่มีการทำแผนเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยดูนะคะ ผู้ต้องหาเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีตำรวจก็เลยบอกว่า ในชั้นของพนักงานสอบสวนเนี่ยจะไม่คัดค้านการประกันตัวเพราะพฤติการพฤติกรรมของคนก่อเหตุก็ไม่ได้คิดจะหลบหนี